ที่ชัยภูมินี่ก็มีเหตุที่สืบเนื่องมาจากการเมา
แล้วก็ไปขับรถนะฮะอันนี้คือเมาแล้วเมิน
คือขับรถไปชนเขาต้องรับผิดชอบค่าเสียหายตกลงกันไปแล้ว
ค่ะ ไม่ยอมจ่ายเลยสักบาท ทีนี้เมินเลยหายเลย
ไม่จ่ายเลยนะครับแล้วคนก่อเหตุเนี่ยเป็น
ระดับผอกองช่างของอบตที่จังหวัดชายภูมิ
นี่เป็นภาพของคืนวันเกิดเหตุนะครับ
มีผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับได้โพสต์เอาไว้เพราะว่าเขาบอกว่า
ต้องร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์แล้วล่ะ
ให้สังคมช่วยกันหน่อยนะครับรถยนต์ของครอบครัวเนี่ยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสองธันวาคมสองห้าหกหนึ่ง ค่ะ
นี่ผ่านมาหลายเดือนแล้วตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า
พ่อกับแม่แล้วก็พี่ชายของคนโพสต์นะคนที่โพสต์เป็นผู้หญิงนะครับ
ถูกรถชนนะจนบาดเจ็บแล้วก็รถพังยับเยินคู่กรณีรับราชการเป็นผู้อำนวยการกองช่าง
อบตช่องสามหมออำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชายภูมิ
ตอนนั้นเมาด้วยนะครับตำรวจสพเมืองชายภูมิมาถึงที่เกิดเหตุนะครับ
ก็นำไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก็วัดทั้งสองฝั่งแหละ
แต่อีกฝั่งหนึ่งที่ถูกชนเขาไม่ไม่ได้ดื่มอยู่แล้ว ฝั่งของคนขับกระบะเนี่ยนะครับ
ที่ชนเขาเนี่ยมีปริมาณแอลกอฮอลหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ค่ะ เยอะมากนะ ห้าสิบ เกิน นะ ปกติต้องเท่าไหร่ไม่เกินห้า
ห้าสิบใช่ไหมโอ้โหนี่เกินไปเยอะนะครับ
แต่ผ่านมาห้าเดือนฮะตกลงเจรจาค่าเสียหาย
การชดใช้เยียวยาทางแพ่งกันแล้วเนี่ย หายเงียบ เงียบไปเลยนะครับ
ถึงขนาดที่ทางผู้เสียหายเขาไปร้องเรียนกับหลายฝ่ายนะ
ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ชัยภูมินะครับ
ก็ไปคุยกับทางฝั่งของผู้เสียหายนะฮะสองสามีภรรยาที่ขับรถในวันนั้น
ก็คือร้อยโทดิตทพลนราพงศ์ผู้ช่วยศัษฎีอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชายภูมิ
กับนางวัชราพรนราพงศ์ภรรยานะครับบอกว่าวันนั้นขับรถเก๋งจะกลับบ้าน
ไปรับลูกชายมาจากสถานีขนส่งชายภูมิก็มากันสามคนลูกชายเป็นคนขับรถ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถกระบะอีซูซูดีแม็กซ์ซึ่งนายไพโรธ
ขำประภัยผอกองช่างอบตแห่งหนึ่งที่ชัยภูมินะฮะได้ขับมานะครับ
นะครับก็เลยชนกันอย่างจังนะครับ เกิดความเสียหายนะฮะแล้วก็แจ้งตำรวจสพ.
เมืองชายภูมิ มาตรวจสอบที่เกิดเหตุตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นายไพโรธคนขับกระบะสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ก็ให้เจรจาตกลงกันเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายและสินใหม่ทดแทนนะครับ
สี่แสนสามหมื่นบาท อืม แล้วยกกรรมสิทธิ์รถคันนี้ให้เลย ค่ะ
เพราะมันพังแบบโอ้โหซ่อมมาไม่รู้จะ ขับได้แบบไหนอะไรยังไง ยับเลยอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าสี่แสนสามหมื่นบาทแล้วคุณเอากรรมสิทธิ์รถไปเลย
นายไพโรธก็ตกลงนะ ก็ทำสัญญงสัญญากันไว้ยอมรับข้อเสนอ
ขอแบ่งจ่ายสองงวดงวดแรกจะจ่ายยี่สิบแปดมกราคมหกสอง สองแสนบาท
งวดที่สองจะจ่ายยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสอง อีก สองแสนสามหมื่น บาท
แต่พอถึงวันนัดรอบแรกนายไพโรธขอเลื่อนนัดเป็นสิบสองกุมภาพันธ์
รอบแรกเนี่ยขอเลื่อนอ่า
ปรากฏว่าจนถึงวันนี้ ทั้งสองรอบเนี่ยไม่มีสักรอบฮะยังไม่จ่ายเลยครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้เอาผิดทางวินัยนะกรณีเมาแล้วนะครับข้าราชการเราเนี่ยถ้าเมาอย่างเงี้ยขับเนี่ยผมว่าเป็นภัยสังคม ทีนี้พอชนแล้วมันก็เกิดควันขโมงในรถ เกิดควันขโมงในรถแล้วพ่อเขาก็เอาเอาที่พิง
คือคดีทางอาญาเรื่องเมาแล้วขับเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีไป

ส่วนเรื่องของวินัยนะครับทางฝั่งผู้เสียหายบอกว่าไปร้องหมด
ร้องหมดเลยนะ ต้องการให้เอาผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงเลย
เพราะถือว่าทำให้เกิดความเสียหายมากเป็นข้าราชการแล้วเมาแล้วขับเนี่ย
ร้องไปรัฐมนตรีมหาดไทยร้องไปอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ร้องหมดตอนนี้มีหนังสือตอบกลับมาจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ขำประภัยผอ กองช่างของอบตแห่งหนึ่ง
อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชายภูมิแล้ว
กรณีเมาแล้วขับแล้วทำให้เกิดความเสียหาย
ส่วนทางอบตต้นสังกัดบอกว่าได้ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ให้มีผลออกมาภายในวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองห้า
ส่วนนายไพโรธก็ยังเงียบอยู่ ใช่
เยี่ยมคนเจ็บสักครั้งหนึ่งยังไม่ไปเลยนะผู้เสียหายบอกอะ ยังไม่เยี่ยมเลย